สวัสดีครับคำตัดสินจากศาลพระโขนงเมื่อวาน
จากนี้ไปน่าจะทำให้สังคม ต้องสำนึกและมีความรู้สึกว่า
เราต้องจัดระเบียบเรื่องการจอดรถกันจริงๆจังๆสักที
ข่าวที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่ผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมคงยังจำได้
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้ววันนี้ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์สิครับ
จำคุกสิบห้าวัน จอดรถขวางบ้านป้า
ปรับอีก ห้าพัน ศาลชี้เหตุไม่คำนึงถึงสิทธิของผู้อื่น
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงยังจำเรื่องนี้ได้ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไป
วันแรกที่ข่าวออกมาว่า ป้าสองคนนี้ไปทุบรถ
กระแสสังคมออกมาในลักษณะโอ้โหทำไมโหดเยี่ยมจัง
ทำไมใจร้ายจังทำไมเขา แค่จอดรถขวางหน้าบ้าน
ต้องทุบกันถึงขนาดนี้เฉลอ แต่พอวันรุ่งขึ้น
คุณป้าสองคนนี้ เชิญนักข่าวไปหน้าบ้านแล้วแถลงข่าว
จะโดยศิลปะในการถ่ายทอดความรู้สึกศิลปะในการถ่ายทอดข่าว
หรือการอธิบายความ กระแสพลิกเลยครับ
คนเห็นใจ คุณป้าทั้งสองมาผมก็ พลอยเรียกป้าไปด้วย
เพราะว่าเขาเรียกคุณป้าที่จริงอายุน้อยกว่าผม
แต่ว่าเอาเถอะเป็นที่เข้าใจกันว่าคุณป้าทุบรถทั้งสอง
โทรทัศน์หลายช่องเอาไปออก
แล้ว คนที่ติดตามเรื่องนี้ก็คิดว่า ไม่มีใครคิดหรอกครับว่า
การจอดรถ ไว้หน้าบ้านอย่างนั้นเนี่ย ศาลจะลงโทษถึงขั้นจำคุก
ถึงแม้ว่าไม่ติดคุกจริงแต่ว่าก็มีบรรทัดฐานว่านี่ไง
ผลของการที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขา ตัดสินจำคุก
แต่ค่าปรับปรับแน่นอน ห้าพัน บาท เรื่องแบบนี้
มันเป็นปัญหาของชุมชนไปแล้วครับ ที่อยากให้หยิบเอาเรื่องนี้มา
เป็นประเด็นแล้วก็ใช้คำว่าถอดบทเรียนอย่างที่คุณน้ำแข็งว่าก็คือว่า สังคม
จะมองเรื่องเป็นเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เพราะเรื่องการจอดรถขวางหน้าบ้านขวางทางกันเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ทำให้สังคมเกิดความขัดแย้ง โดยเฉพาะใน
หมู่บ้านจัดสรรและโดยเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรขนาดเก่าแบบเก่าของเดิม
หมู่บ้านจัดสรรแบบใหม่นี่เขาบังคับเลยครับว่าถนนในซอยเนี่ยต้องกว้างเท่าไหร่ เพื่อให้รถหลีกกันได้
แต่ถ้าใครซื้อบ้านอยู่ในบ้านจัดสรร ที่รุ่นเก่า ถนนเล็ก มีปัญหามาก บ้านแต่ละบ้านเมื่อเริ่มไปอยู่
คนผัวเมียมีรถคันเดียวพอที่จอดรถในหมู่บ้านจัดสรรก็ส่วนใหญ่มีหนึ่งคันอย่างมากก็สองคัน
ผัวคันเมียคันไปทำงานด้วยกันเอาแล้วพอมีลูกลูกโตขึ้นมา อ้าวลูกก็ต้องซื้อรถผ่อนรถอ้าวลูกไปมีเมียเอาลูกสะใภ้มาอยู่ด้วย
ก็กลายเป็นว่าบ้านหลังหนึ่ง มีที่จอดมีรถสี่คันห้าคันสามคัน เป็นอย่างน้อย
แต่ว่าที่จอดรถมีไม่พอแล้วยังไงฮะ ก็ไปต้องไปจอดหน้าบ้าน
บ้านฝั่งตรงกันข้ามก็เหมือนกัน จอดรถในบ้านไม่พอต่อเติมก็แล้วทำโรงรถก็แล้วไม่พอมาจอดรถหน้าบ้าน
แล้วรถมันก็เฉียงเฉียงกันรถหลีกก็ลำบาก
ในที่สุดเนี่ย บ้านซึ่งเคยมีไมตรีจิตกันแลกข้าวแลกแกงกันก็มาผิดใจกันเพราะว่า เรื่องที่จอดรถนี่แหละหลายแห่งมากเป็นปัญหามาก
บ้านโน้นมีงานบ้านนี้ก็รำคาญเดือดร้อนเอารถเข้าบ้านไม่ได้ออกบ้านไม่ได้ เรื่องเหล่านี้ ผมว่า ไม่ใช่เรื่องเล็ก
เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันว่าเราจะจัดระเบียบยังไง เราจะเริ่มต้นทำยังไง แล้วไหนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัย
ช่วงที่ผมทำข่าวเนี่ย มีไฟไหม้ในซอยหมู่บ้านจัดสรร แทนที่จะรถดับเพลิงไปดับได้ทันไหม้สักหลังสองหลังโอ้โหวอดวอดทั้งทั้งซอยเลยครับเพราะอะไรฮะ
รถดับเพลิงเข้าไม่ได้ รถดับเพลิงเข้าไปก็ต้อง ยักคือยึกไปทางซ้ายขยักไปทางขวาเพราะรถมันจอดแล้วทางแคบ
คำถามก็คือว่า เราจะปล่อยให้สังคม เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เราจะทำให้เกิดความเดือดร้อนกันเพราะเรื่องรถเป็นเหตุ ให้บ้านที่อยู่ข้างเคียงกันเคยเป็นมีไมตรีจิตกัน
เคยนับญาติกันเคยเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วไม่มองหน้ากันเพราะว่าเรื่องที่จอดรถเป็นเหตุ
อันนี้ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เราเคยคิดกันว่า เอาอย่างสิงคโปร์ไหม อย่างมาเลไหม ที่นั่นเนี่ย คนจะซื้อรถ
ทางราชการต้องมาบอกก่อนว่าไหนคุณโชว์ให้ดูซิ ว่าที่บ้านคุณเนี่ยมีที่จอดรถไหม
ถ้ามีที่จอดรถหนึ่งคันอนุมัติให้ซื้อหนึ่งคัน พอจะซื้อคันที่สอง ไหนโชว์ซิว่ารถคันที่สองเนี่ยคุณจะจอดตรงไหน
คุณทำที่จอดรถเพิ่มเติมหรือยัง ถ้ายังไม่มีที่จอดรถ ไม่อนุมัติให้ซื้อรถ นี่ เขาทำกันถึงขนาดนี้
แต่บ้านเราเนี่ยเคยมีคนคิดว่าเอ๊ะเอามาตรการนี้มาใช้ไหม
แต่อย่างว่าบ้านเราก็ประชาธิปไตยจ๋าใครไปขืนไป ไปออกแบบกฎหมายแบบนี้ก็เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นใจคนจน
ไม่เห็นใจคนที่ มีบ้านเล็ก แล้วก็ไม่มีที่จอดรถมากๆสุดท้ายขึ้นมากฎหมายก็ไม่กล้าออก
เวลานี้เรื่องที่จอดรถเรื่องจอดรถขวางทางกันขวางประตูบ้านขวางหน้าบ้าน กลายเป็นปัญหาใหญ่ไปหมด
มันถึงเวลาแล้วยังล่ะครับที่เราจะ เราจะออกแบบ ว่าทำยังไง คนที่จะมีรถต้องไปโชว์ที่จอดรถให้ดูก่อน
มีฉะนั้นแล้วก็เป็นปัญหาไปหมด
ถนนหนทางกรุงเทพมหานครหลายสายนะครับเวลานี้ไปดูสิ

รถโดยสารขนาดใหญ่ ไม่รู้จะไปจอดที่ไหน
ก็ไปอาศัยถนนหนทางของกรุงเทพ
ถนนที่คนใช้การจราจรน้อยหน่อยก็ไปจอดเป็นที่จอดรถ
เพราะว่า บริษัทรถทัวร์ซื้อรถมา แต่ไม่มีที่จอดรถเป็นของตัวเอง
ไม่มีที่จะเช่าที่จอดรถ ก็ไปจอดอยู่ตามถนนหนทาง

เอาอย่างนี้ อย่างนี้มันเอาเปรียบสังคมไหมล่ะครับ

เรื่องของป้าทุบรถ ที่ศาลตัดสินเมื่อวานนี้
ผมอยากดูรายละเอียดนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ
ว่าศาลท่านให้เหตุผลยังไง ถึงตัดสินให้จำคุก
ศาลท่านบอกอย่างนี้ครับ ศาลท่านบอกว่า
จำเลยอ้างว่าใช้เวลาจอดรถซื้อของเพียงสิบห้านาทีนั้นเนี่ย
ทางฝ่ายโจทย์อ้างว่าตัวเองเบิกความเป็นพยานว่า
นางสาวรัชนีกร จำเลยที่จอดรถขวางหน้าบ้าน
ไม่สามารถนำรถออกได้จึงบีบแตรใช้เวลานานถึงสามสิบนาที
หากจำเลยจอดรถ เวลาไม่นาน
โจทก์คงไม่นำเสียมและขวานมาทุบรถของจำเลย
จึงเชื่อว่าจำเลยจอดรถขวางใช้เวลาซื้อของ
ตามความประสงค์ของตนเองโดยไม่คำนึงสิทธิของผู้อื่นนี่
การกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำโดยเล็งเห็นผล
ต่อโจทก์ร่วมทั้งสอง อันเป็นการทำให้โจทก์ร่วมทั้งสอง
ได้รับความเดือดร้อนรำคาญบนถนนสาธารณะ
ซึ่งประชาชนชอบที่จะใช้สัญจรได้
ถือว่าจำเลยได้กระทำในที่สาธารณสถาน
ทั้งเป็นการจอดรถตรงปากทางเข้าออกของอาคาร
และในลักษณะกีดขวางการจราจร
การกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามที่โจทก์ฟ้อง
ตามพรบจราจรทางบกมาตราห้าสิบเจ็ด
วงเล็บนั่นวงเล็บนี่อันนี้เป็นรายละเอียด
สรุปก็คือว่า เรื่องนี้จะเป็นบรรทัดฐาน
ว่าคนที่ไปจอดรถขวางทางคนอื่น
ทำให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ออกจากบ้านไม่ได้
กฎหมายต้องคุ้มครองสิทธิ์เขา
และกฎหมายก็ลงโทษให้ดูเป็นตัวอย่าง
จำคุก สิบห้าวัน ถึงไม่ติดคุกจริง
แต่ก็เป็นบรรทัศน์ว่านี่ไง
ผลของการจอดรถขวางทางคนอื่น
เจอเข้าไปอย่างนี้ทั้งจำทั้งปรับ
ผมคิดว่าคดีนี้น่าจะให้อะไรกับสังคมพอสมควรครับ